เราไปทำความรู้จักบางคนรู้จักคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย

ยิ่งรู้จักเยอะขึ้นเมื่อคุณชูวิทย์กล่าวถึง
ใช่โอ้อันนี้ต้องบอกว่าวันนี้ทุกอย่างหักปากกาคุณชูวิทย์นะคะ คุณชูวิทย์ประกาศ
หักปากกาทุกคนฮะหักปากกาคุณจตุพรหักปากกาแม้กระทั่ง
คุณจตุพรบอกอ๋อครับมันเปลี่ยนตอนเที่ยงวันที่ผ่านมา

โหวตทุกอย่างมันเปลี่ยนตอนเที่ยงวันที่ผ่านมา
คุณสังเกตให้ได้เอ้าสวอีกร้อยคน
แล้วสังเกตสวที่มาเนี่ยเป็นสวนายกตู่นะฮะ

พูดมามาดูตรงข้ามกับที่คุณจตุพรออกออกให้ข่าว

แสดงว่าไม่ได้เป็นแฟน ไทยรัฐ คุณจตุพรก็พูดเลยทุกอย่าง ความคิดของผมเปลี่ยนไปตอนเที่ยง คุณ ทักษิณไม่มา

แต่วันนี้ในที่สุดคุณเศรษฐาทวีสินคือนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย

รู้จักเขาหน่อยนะคะคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยอย่างที่รู้กันบางคนเรียกพี่นิดใช่ไหม
ชื่อเล่นชื่อนิดนะคะปีนี้เนี่ยอายุก็คือหกสิบปีแล้วแหละ
เพราะว่าเกิด สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์หก นะคะ
แล้วก็หันมาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วขึ้นดำรงตำแหน่งประธานอำนวยการ
และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน
ขณะเดียวกันก็เป็นที่รู้จักในฐานะผู้นำทางความคิด
ที่ขับเคลื่อนแนวคิดใหม่ๆให้กับวงการอสังหา ทั้งการนำเทคโนโลยีมาใช้ในแวดวงอสังหา
ผลักดันเรื่องความเท่าเทียมในสังคมและองค์กร จนแสนสิริเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในองค์กรต้นแบบด้านความเท่าเทียม
พฤศจิกายน สองห้าหกห้า หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านั้นทุกคนพยายามเพียรถามว่า
คุณเศรษฐาปฏิเสธมาตลอด จนกระทั่งพฤศจิกายน หกห้า ประกาศชัดเจนแล้วว่าสมัครเป็นสมาชิก
แล้วก็ลาออกจากแสนสิริโดยไม่รับเงินเดือน
โอนหุ้นที่เคยถืออยู่ในบริษัท สิบสาม แห่งให้บุคคลอื่นไปแล้วเรียบร้อย
ก่อนที่จะประกาศตัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
และได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนะคะ ไม่
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย